ร้องได้ให้ร้าง

ขอให้เราเลิกกัน
ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที

อยากรักไม่อยากเป็นชู้
เสร็จแล้ว ไม่รู้
เนี่ยก็เรื่อยนะ

เยอะ ใช้หนี้ให้ลูก
นี่คือทำบ้านค่ะ เก็บตัวช่วยไว้ตอนที่เราลำบาก
กว่านี้ที่เราไม่รู้เลย คืออันนี้คิดว่า พอได้บ้าง ก็เลยไม่ได้ใช้ตัวช่วย ค่ะ พอได้บ้างค่ะ
เสี่ยงและต้องใช้ความแข็งแกร่งของหัวใจนะคะ
ตัดสินว่าจะเล่นแบบไม่ใช้ตัวช่วย

มาเป็นกำลังใจให้กับคุณกบด้วยนะครับ
เพลงที่เจ็ดนะครับ
มูลค่าสองแสนบาท
คุณกบ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้อง
เพลงที่เจ็ด มูลค่าสองแสนบาท
คุณกบ ร้อง คุณ

ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องออกมาเลยครับเป็นน้ำตาของความดีใจ

ปล่อยมันออกมาเลยเพราะว่าน้ำตาที่ร้องอยู่ตอนนี้
มีมูลค่าถึงสองแสน

เพลงนี้นะครับอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้

เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือเพลงพลิกชีวิต
ไม่มีที่ไหนเขาให้โอกาสกันแบบนี้อีกแล้วนะครับ

แค่คุณร้องเพลงให้ได้เท่านั้นเอง
ก็จากชีวิตมืดนะคะ
มารายการของเราก็มีความสว่างสวัยเพิ่มขึ้น

สร้างบ้านแสนห้านี่ได้อะไรบ้าง

เพราะว่ามีหลังคาแล้วน่าจะได้

นี่คืออินโทรแห่งความหวัง
อินโทรแห่งอนาคต
อินโทรแห่งที่คุ้ม

อินโทรของการปลดแอบให้ลูกสาว
นี่คืออินโทรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด

อยู่ที่อินโทรเพลงที่กำลังจะเปิดดังต่อไปนี้

นานจะมาถึงเพลงนี้กันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังอินโทรเพลงที่๘

แม่อินโทรเป็นอย่างนี้
แหมอินโทรเพลงนี้ ลักษณะแบบ
โลกสวยเหลือเกิน โลกไม่สวยได้ไงคะตั้งสามแสน
วินโทรแบบสบายเพลิน

เพลงนี้ เคยฟังมาไหม

ถ้าร้องได้ครึ่งเดียวเงินเหลือครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ

ต้องเพลงเก่งเท่านั้นเลย

ประเมินตัวเองว่าไปได้ขนาดไหน
ถ้าไปได้มันก็ดี

การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่
แปดเพลงนี้มูลค่าสามแสนบาท

จะสู้หรือจะหยุด
หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด
สู้ หรือ หยุดครับ

แพ้ชนะนั่นก็แล้วแต่บุญวาสนาเรา

เนอะ

ก็ต้องสู้อย่างเต็มที่

ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ใช้ค่ะ

แผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สี่นะครับ

ตัวช่วยแผ่นสุดท้ายนะครับที่ผู้แข่งขันของเราเลือกใช้ในเพลงที่แปดนี้เลือกมาแล้วนะครับ
แผ่นที่หก ก็คือ
เพลงเก่งเพลงเก่งเพลงเก่งเพลง
แผ่นนี้ ไม่ใช่โทรหาคนรู้จัก

ฟังเพลงต้นฉบับกับเพลงเก่ง

ต้องร้องให้ถูกก่อน เปิดได้ยังไง ทำไมถึงได้ พี่ กบ เปิดได้ยังไง โป๊ะโป๊ะตลอด นะฮะนี่นะฮะให้ดูด้วยนี่ถูกต้องไหม ไม่ได้มีการเปลี่ยน ถูกโอ้ถูก
แปลงอะไรนะครับ ขอบคุณมากค่ะที่เป็น
Danke. Welcome to. ด้วยเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

อาจจะไม่ได้มานั่งตรงนี้แล้วก็ได้

ก็มีน้อยเช่นกันหนึ่งในสี่

ผมบอกว่าร้องได้

นะครับเพลงนี้มีมูลค่า

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่๘

กบ

เห็นทุกคน
มีมุม

เพลงที่๙
กินข้า

ทำหลังเฮ็ดหยังน้ออาย
คิดฮอดหลายๆ
หัวใจให้โทรมาถา
นับตั้งแต่อ้าย
ห่างมาไกลเพื่อหางานทำ
ซื้อบัตรเติมเงินประจำ
มือถือโทรตามทามใจ
งานหนักบ่อาย
เจ้านายใจดีอยู่บ่

ได้ตามที่รอบ้างไหม
สู้งานนานเนิ่น
เหงื่อและขึ้นฟังแล้วเห็นใจ
สุขภาพพลานามัย
เป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน
ใช้บัตรเติมเงิน

เป็นบาทเติมใจ
โทรศัพท์มาซับเหงื่ออาย
ถามถ่ายให้พอเพลิดเพลิน
กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อน
เพียงพอหรืองานหนักเกิน
วอนอ้ายอย่าทำงานเพิ่น
มุ่งทำเงินจนเกินกำลัง
กินข้าวแล้วยัง

เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เหตุงานสะอาย บาทเติมใจน้องไกลหมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างว่าง
ค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน

ล้าน